ก่อนที่จะเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเสด็จเคียงคู่พระบารมี พระบรมเชษฐาธิราช
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในหลายพื้นที่ สร้างความสมนัตให้กับประชาชนมาตลอดกว่า สิบ ปีนะคะ
จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทรเสด็จสวรรคต
พระราชภารกิจทั้งหมดของพระบรมเชษฐาธิราชจึงถูกส่งต่อมาที่พระองค์นับแต่นั้นมา
ติดตามได้จากรายงานค่ะ ทุกสายตาต่างจดจ้องเพื่อรอชื่นชมพระบารมี พระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล พระอัฐม
และพระอนุชา แม้จะมองไม่เห็นพระองค์ เห็นเพียงแต่ธงมหาราชสีเหลืองทอง
โบกสะบัดอยู่บนยอดเสาเรือหลวงศรีอยุธยาที่ประทับ
ซึ่งเสด็จพระราชดำเนินจากเกาะศรีชังถึงอย่างท่าราชวรดิต
ในเวลา สิบหก นาฬิกาของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด
แต่ทุกคนต่างก็ปลื้มปิติไปตามกัน
เพราะเป็นสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศรอคอยมาอย่างยาวนาน
เมื่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับมาสู่ประเทศไทยครั้งแรก
ได้เสด็จขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ แปด แห่งราชวงศ์จัก
ต่อจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด
หลังทรงสละราชสมบัติและประเทศไทย
ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ในตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างทรงพระยา
มีพระชนมพันศาเพียง สิบเอ็ด พรรษาเท่านั้น
ทรงเป็นพระอนุชาของพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่
ซึ่งมีพระชนมพรรษาใกล้เคียงกันจึงทรงสนิทสนมใกล้ชิดกันมาก
เสด็จนิวัตรสู่ประเทศไทยครั้งนี้มีระยะเวลาเพียงสั้น
ด้วยมีพระราชปนิษฐานที่ตั้งมั่นที่จะทรงศึกษาต่อในต่างประเทศ
เพื่อจะทรงนำความรู้มาแบ่งเบาพระราชภาระของพระบรมเชษฐาธิราช
ในการพัฒนาประเทศและคุณภาพชีวิตคนไทยให้ดีขึ้น

เดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคียงคู่พระบรมเชษฐาธิราช
เสด็จนิวัตรประเทศไทยอีกครั้ง
โดยไม่ทรงล่วงรู้มาก่อนว่าอีกไม่นาน
ต้องทรงรับพระราชภารกิจอันยิ่งใหญ่สืบต่อจากพระบรมเชษฐาธิราช
และเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่
ส่งปฏิบัติพระราชกรณียกิจสุดท้ายบนผืนแผ่นดินไทย
โดยทรงหวานข้าวในแปลงนาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กระทั่งเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน
พระบรมเชษฐาธิราชเสด็จสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงสืบราชสมบัติต่อมา
หลังพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล
พระอัธมรามาธิบดินเสร็จสิ้นลง

เสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาเพิ่มเติมที่สวิตเซอร์แลนด์
พร้อมกับความหวังของคนไทยทั้งชาติ
ที่จะรอคอยการเสด็จนิวัตรของพระองค์
สะท้อนมาจากเหตุการณ์ระหว่างทางที่รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่าน
มีชาวบ้านตะโกนว่าอย่าละทิ้งประชาชน
กลายเป็นคำมั่นสัญญาที่ดังกล้องอยู่ในพระราชหฤทัยเสมอ
ปรากฏในพระราชนิพนธ์เรื่องเมื่อข้าพเจ้าจากสยามสู่สวิตเซอร์แลนด์
ซึ่งในสมัยนั้นหนังสือวงวรรณคดี
ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ตีพิมพ์
ฉบับเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่

ที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
วันนี้ถึงวันที่เราจะต้องจากไปแล้ว
พอถึงเวลาก็ลงจากรถพระที่นั่งพร้อมกับแม่
ลาเจ้านายฝ่ายในณพระที่นั่งชั้นล่าง

เพื่อนามัศกาลลาพระแก้วมรกฏและพระภิกษุสงฆ์

ลาข้าราชการทั้งไทยและฝรั่งแล้วก็ไปขึ้นรถยนต์
พอรถแล่นออกไปได้ไม่ถึงสองร้อยเมตร
มีหญิงคนหนึ่งเข้ามาหยุดรถแล้วส่งกระป๋องให้เราคนละใบ
ราชองครักษ์ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรอยู่ในนั้น
บางทีจะเป็นลูกระเบิด
เมื่อมาเปิดดูภายหลังปรากฏว่าเป็นทอฟฟี่ที่อร่อยมาก
เจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้
แต่รถวิ่งเร็วและเลยไปไกลเสียแล้ว